มาดูความช่วยเหลือลูกจ้างร้านดารุมะซูชิหน่อยนะครับ
สามร้อยเก้าสิบห้า คน ทางกระทรวงแรงงานสั่งการให้ประกันสังคมไปดูซิ
จะช่วยเหลือเยียวยาอะไรบ้างแต่เบื้องต้นคุณผู้ชมคุณวราพรฮะ
คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เป็นแรงงานนอกระบบไร้สวัสดิการครับ อืม อืม
นางบุภาพันเพ็งครับท่านรองประหลัดกระทรวงแรงงานนะครับ
กับเจ้าหน้าที่ประกันสังคมนะฮะแล้วก็กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน
ตั้งโต๊ะรับเรื่องแล้วก็ช่วยเหลือลูกจ้างร้านดารุมะซูชิ
หลังจากนายจ้างเนี่ยลอยแพร่ตกงานแบบฟ้าผ่าน่ะ
ทางรองประหลัดระบุว่าจากการตรวจสอบพบว่าพนักงานของดารุมะซูชิ
มีทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบห้าคนมีเพียงเจ็ดสิบเอ็ดคนที่ขึ้นทะเบียน
เข้าระบบประกันสังคมแต่อีกร้อยละเก้าสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สามร้อยยี่สิบสี่ คนเป็นแรงงานนอกระบบครับ
มีทั้งคนไทยและคนต่างด้าว สำหรับความช่วยเหลือนะครับ
ผู้ประกันตนเจ็ดสิบเอ็ดคนนะฮะเมื่อถูกเลิกจ้างจะมีสิทธิได้รับเงิน
ค่าว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเป็นระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ส่วนลูกจ้างที่ไม่ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนนะครับหากมีหลักฐานว่ามีการจ้างงานเกินหกเดือน
มีสลิปการจ่ายค่าจ้างให้ท่านนะครับหรือมีหลักฐานอื่น
ก็ถือว่าเป็นผู้ประกันตนนะเอามายื่นรับสิทธิประโยชน์ทดแทนได้ครับ
รายที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมเนี่ยถ้าเกิดว่า นายจ้างปิดกิจการไปจริงๆพอสิ้นเดือนปิดกิจการจริงๆเนี่ย
ลูกจ้างก็สามารถมาขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานกับเราได้นะคะ
คราวนี้การขึ้นทะเบียนเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขก็จะไม่ได้ทุกคนว่าได้กรณีว่างงาน
เงื่อนไขกรณีว่างงานคือต้องส่งเงินสมทบมาหกเดือน
กรณีว่างงานเราจะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ
เป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ
ถ้านายจ้างหนีไปหรือว่าไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเป็นการปิดกิจการ
ขณะที่คุณอัญพัฒน์ปิยะโชธปิยสถิตโชธครับขออภัยครับ
ท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทดารุมะชี้แจงบอกว่า
วันนี้พาพนักงานมาร้องทุกข์เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือกรณีว่างงาน
ซึ่งหลายคนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากสิ้นเดือนก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่แล้วใช่ไหม
แล้วมาตกงานกระทันหันแบบนี้เป็นห่วงพนักงานต่างด้าว
ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนและต้องแบกรับภาระทุกอย่างเองทั้งหมด
ส่วนนายเมธาเจ้าของแบรนด์ดารุมะเนี่ยนะครับที่หนีไปต่างประเทศ
ตัวเธอก็ติดต่อไม่ได้เช่นกันฮะ
มีเราที่เป็นที่พึ่งได้เพราะฉะนั้นเราก็ ที่เป็นห่วงก็คือน้องๆที่ไม่ได้ยื่นประกันสังคมแล้วก็เป็นน้องๆที่เป็นต่างด้าวเท่านั้นเองที่แพนเป็นห่วงแต่ท่านก็บอกเราว่าให้หาเอกสารมาแล้วก็จะหาทาง แก้ไขหาทางช่วยเหลือให้ ทีนี้คือล่าสุดมีใครติดต่อคุณบอลได้บ้างไหม มีความเคลื่อนไหวอัปเดตว่าอยู่อยู่ดีไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีจริงๆ
ไม่มีจริงเพราะว่าแม่ทุกอย่างหายไปหมดเลย
กระทั่งหน้าฟีดหน้าเฟสมันหาอะไรไม่ได้เลย
ข่าวนี้เราก็ได้ความรู้และได้บทเรียนอีกหนึ่งอย่างนะครับ
การเข้าทำงานนะครับถ้าบริษัทไม่มีระบบประกันสังคมให้
ถ้าคุณได้จ่ายเงินสมทบด้วยตัวเองเกิดอะไรขึ้น
ยังมีเงินเยียวยานะครับ